ปีนี้นะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะจัดความนิยมในครึ่งปีแรกค่ะ
วดหมู่ดารานักแสดงต้องบอกแบบนี้นะคะว่า
มีซุปตาเลือดอีสานเนี่ยยืนหนึ่งกันหลายคนเลยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะโพลครั้งนี้นะคะก็เป็นการเก็บรวบรวมคะแนนนะคะจากประชาชนค่ะ
อายุสิบแปดปีขึ้นไปคุณผู้ชม
จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า คนนะคะในเขตพื้นที่ภาคอีสานค่ะ
โหวตให้กับพระเอกนางเอกแห่งปีค่ะ
ซึ่งผลปรากฏออกมาแบบนี้ค่ะ
ปีนี้นะคะนางเอกสาวเบลล่ารานีคว้าอันดับหนึ่งไปได้อีกหนึ่งปีค่ะ
ด้วยคะแนนโหวตทั้งสิ้นร้อยละ สิบห้าจุดห้า ค่ะ
ตามมาด้วยนะคะน้องยายาอุรัสยาค่ะร้อยละ สิบเอ็ดจุดหก ค่ะ
แหมคนนี้นะคะต้องบอกว่าเธอเป็นสะพ้ายอีสานนะเนาะ
และอันดับสามค่ะก็คือน้องใหม่ดาวิกาค่ะ
ละ แปดจุดห้า นั่นเองสวยๆทั้งนั้นค่ะ
แล้วต้องบอกว่าสาวเบลล่าเนี่ยเขาก็ลูกหลานชาวอีสานเหมือนกันนะคะ
เป็นสาวลูกครึ่งอังกฤษนครพนมด้วยค่ะ
ไปฟังความรู้สึกของสาวเบลล่ากันหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากมากจริงนะคะแล้วคิดถึงมากค่ะอยากจะกลับบ้านมากเพราะความจริงอะ
เบลก็เป็นลูกหลานคนอีสานเหมือนกันแม่เบลเป็นคนจังหวัดนครพนมนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคน
รักษาสุขภาพนำเด้อขอบใจหลายๆ ขอบคุณค่ะ ชอบเสียงน้ำเด้อ ค่ะอะ ส่วนฝั่งพระเอกปีนี้ เออน่ารักดีนะคะ
อันดับหนึ่งไปร้อยละ สิบเจ็ดจุดสี่ ค่ะ ตามมาด้วยมิกทองระยะนี่เขยอีสานคือกัน ร้อยละ สิบจุดเจ็ด นะคะ และอันดับ น่ารักทีเดียว
นะคะก็คงโดนใจชาวอีสานกันหลายคนนะคะ
น่ารักดีนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้คนด้วยแล้วก็ติดตามผลงานต่อไปด้วยนะคะ
ว่าภาคไหนก็น่าจะเป็นแฟนทุกคนนั่นแหละนะ
คุณผู้ชมค่ะพี่แจ๊คเดี๋ยวนี้จะสวยอย่างเดียวไม่ได้นะ
ต้องฮาด้วยต้องมีมุกตลกด้วยค่ะ
เหมือนใหม่ดาวิกาเลยคุณผู้ชมค่ะ

มีมุกตลกด้วยล่าสุดในไอจีของเธออินสตาแกรมของเธอค่ะ

แบบว่าลงเป็นคลิปแบบลิปทรงลิปซิงค์เอาไว้
เป็นท่อนที่แบบแฟนหนังเรื่องนี้ชื่นชอบมาก
เรียกเสียงฮาได้เป็นอย่างดีเป็นแบบว่าวลีเด็ดอะไรอย่างนี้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

เป็นคงทามก็ให้ไปหักคอคงทาม

พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
พิรุธอะไร ฉันไม่เคยมีพิรุธกับใครนะ รู้ได้ไงฉันมีพิรุธ

ปากตรงแอคติ้งเลิศสายตานี่สื่อความหมายนะจ๊ะ
แต่อะไรที่เห็นชัดมากรู้ไหม
เขาบอกว่ามองมาจากดาวอังคารนี่ยังเห็นเลยนะ

เรื่องไปเลยจ้ะแม่จ๋า ค่ะเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะคะ
หนุ่มสมัยนี้นะคะสวยด้วยฮาด้วยค่ะ